ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะครับประมาณสักวันสองวันที่ผ่านมา

รถคันสีขาวคือคนที่ก่อเหตุ ขับ บี เอ็ม เนี่ยมีดยาวมาก ค่ะ คือไปเอามาจากท้ายรถเลยอะค่ะ รถสีดำเนี่ยเขาถูกชนนะ

ขาวมีลูกชายนั่งมาด้วยเนี่ยฮะไปฟันแบบนี้
คือเสื้อสีฟ้านี่คือลูกชายของคนขับนะพยายามไปช่วยห้ามแล้วแม่ก็มาช่วย

ดูสิ คือมันแบบว่า
จังหวะนี้คุณแม่มีดบาดไปแล้ว
ค่ะ นะครับพยายามเอามือกันไม่ให้ลูกชายโดดนะครับ
อายุ ยี่สิบห้า ปีคนนี้นั่งคอตกเลย
วันนี้เดินทางมาพร้อมญาติญาติเดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนสนบุคโล
รับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายและพกอาวุธ
หลังก่อเหตุใช้มีดดาบทำร้ายคู่กรณีในลานจอดรถของห้าง
ภาพเหตุการณ์เป็นที่วิภาควิจารณ์ในโลกออนไลน์
เนื่องจากว่าผู้ต้องหารายนี้พยายามใช้มีดดาบจะฟัน
แล้วก็จ้วงแทงคู่กรณีจนได้รับบาดเจ็บ
ระหว่างที่นายมนุเข้ามอบตัว
ยกมือขอโทษคู่กรณีและคนในครอบครัว
คือครอบครัวอรุณเดชาวุฒิที่เดินทางมาวันนี้เช่นกันนะครับ
แล้วก็บอกว่าที่ทำไปเพราะว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
เพราะหลังจากที่ทะเลาะกับแฟนมาก็มาขับรถแล้วก็มาก่อเหตุ
ไปฟังเสียงของผู้ก่อเหตุกันหน่อยครับ
ขอโทษอะทุกคนที่ดูคลิปผม
ไม่ดีแบบว่าถือมีดอะไรที่จะจะแทงจะฟันหน้านั่นแหละผมขอโทษครับขอโทษผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ เบื้องเบื้อง

อะไรมากมายครับเรื่องรับผิดชอบค่าเสียหายค่ารักษา
พยาบาลอะไรเงี้ย มีสตินิดนึง ถ้าเป็นอะไรไปลูกเมียจะลำบาก รู้เปล่า ถ้าเกิดพี่เป็นอะไรไปบ้าน ไม่ต้อง หาเบียร์เลยขอโทษ
จะลำบากเหมือนกัน เพราะวันนั้น

ใจเย็นๆนิดนึง หันไปมองหน้าลูกบ่อยๆ อยู่ใกล้ๆลูก
เยอะๆนะคะเพราะลูกน่ารัก ทำอะไรคิดนิดนึง แล้วหวังว่าเหตุการณ์แบบนี้คงไม่เกิด
ขึ้นกับใครอีกนะ เพราะว่าลูกจะได้โตขึ้นมาแล้วเออภูมิใจหน่อยว่าพ่อเป็นคนดี ไม่มีอะไร ไม่มีแล้วครับ ขอบคุณมากครับ หนูเอ้ยยกมือไหว้ก็แล้วแต่คุณตำรวจค่ะก็แล้วแต่ ขอโทษด้วยนะเจ๊นะเจ๊นะ แล้วก็ลูก ครับผม ก็แล้วแต่คดีอะค่ะคุณตำรวจก็ว่าไปตามคดี หนุ่มแล้วจะขอโทษ
กับสังคมยังไงที่เขาดูคลิปอยู่ให้พูดเลยมีโอ
ก็จะบอกว่าที่ที่ออกมามันแรงเกินครับ อย่างหรือว่าผมก็ ที่เอาออกมีดหรือว่า

เขาก็พูดแบบเชิงสอนไปด้วยนะฮะ

ยืนยันไม่ได้เสพของมืนเมาหรือว่ายาเสพติดแต่อย่างใด
ครับ มามามอบตัวเองครับ ก็ ผมก็กลัวโซเชียลมันแรงพี่มันด่าในในในเฟซในอะไรในไลน์ในอะไรก็ด่าด่าทั่วพี่นั่นแหละผมก็แบบว่าอ้าว ถ้าเรื่องอย่างเงี้ยมันใหญ่ไปผมก็เลยมาหาตรงนี้แหละก็ด่าก็ซื้อจากลุงคนคนหนึ่งที่สุขสวัสดิ์นั่นแหละเข็นรถข้างๆถนนอะ

แต่ว่าวันวันที่กลับนั้น
กะว่าจะเอาไปเก็บแล้ว นั่นแหละเกิดเหตุอย่างนี้เกิดอย่างนี้ไปก่อนนั่นแหละ เนี่ยตามที่ผู้ก่อเหตุเขาพูดแหละว่าตอนนี้โซเชียลเขาโอ้โหขุดคุยกันแบบว่า
นะไปหารูปหาอาชีพขายของตรงไหนทำงานตรงไหนที่ขุดคุยหมดเลยนะครับ
ของนางพิญญดาอรุณเดชาวุฒิอายุสี่สิบเก้าปีผู้ที่เสียหายแล้วก็บาดเจ็บที่

เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับสังคม
โดยเฉพาะลูกของตนเองก็จะสอนด้วย
ในส่วนของคดีก็ให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ

เพราะว่ารู้ตัวตนเขาว่าเขาคือใคร

คดีมันไปตามคุณตำรวจเขานั่นอยู่แล้ว

ตาม ที่คุณตำรวจเขาจัดการ
เพราะเราเชื่อมั่นในคุณตำรวจ
แผลตอนนี้ก็มันก็ยังปวดอยู่อะค่ะ
เพราะอนาคตเราคนรอบข้างเรา
พ่อแม่เราทุกคนเสียใจหมด
ไม่มีใครดีใจกับการกระทำของเราหรอก

ถ้ามีปืนนี่มันก็ตายไปแล้วค่ะ
คงไม่เหลือให้ง้างหลายทีขนาดนี้หรอกค่ะ

ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกธวัชชัยศรีสุมราง
ผู้กำกับการสอนอบุคโลก็เปิดเผยนะครับว่า
ได้แจ้งข้อกล่าวหานายมนุไว้สองข้อหา
คือข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ

ส่วนข้อหาอื่นนั้นอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
เพื่อส่งฟ้องสารแขวงธนบุรีครับ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ